ส่วนสีสันไทยรัฐจอบประเด็นคืนนี้นะครับ
เราจะพาไปดูสีสันการเสาะแสวงหาเลขเด็ด
ก่อนที่จะถึงวันแห่งความหวังของคนไทยในวันพรุ่งนี้นะครับ
ที่จังหวัดชัยนาธบรรดานักเสี่ยงโชค
ให้ความสนใจเป็นพิเศษกับเลขทะเบียนรถของนายวิเชียรชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
คลอดลูกบนรถทำให้เลขทะเบียนรถถูกตีเป็นเลขเด็ด

โอ้หนึ่งเก้าศูนย์นี่เป็นเลขอะไรครับ เลขเลขคนคลอด
ลูกบนรถหัวหน้าวิเชียน อ๋อหัวหน้าวิเชียนที่เป็นคนไปจับเจ้าสัวใช่ไหมครับ

ก็คือเกลี้ยงแผงแล้วไม่มีแล้วหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ย
ไม่มีเลี่ยงตัวกลับตัวหมุนอะไรก็ไม่มี
ที่วังนาคินคำชโนธจังหวัดอุดรธานีตลอดทั้งวันนี้
มีพี่น้องประชาชนแห่ไปกราบไหว้
ขอพรหลวงปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีประทุมมา

ส่วนผู้ที่นิยมเสี่ยงโชคก็คอยชมการไร่รำของนาคน้อยคำชโนธ
ซึ่งเชื่อกันว่าการชูนิ้วของนาคน้อย
ในระหว่างการรำจะสามารถตีเป็นเลขเด็ด
เพื่อนำไปเสี่ยงโชคได้
อาสากู้ภัยมูลนิธิสยามร่วมใจปู่อิน
ช่วยกันจับงูเหลือมขนาดใหญ่ที่นอนขดตัวอยู่ข้างจอมปลวก
ในบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด ตำบลบางรูป อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็มามุงดู
และไม่ลืมขอจดทะเบียนรถของกู้ภัย
หมายเลขทะเบียนบใบไม้หนึ่งสองหกสุราษฎร์ธานี
เพื่อนำไปตีเป็นเลขเด็ดตามระเบียบ
ที่จังหวัดกระบี่พี่น้องประชาชนแห่ไปกราบไหว้
ปู่เจ้าเขากลมและองค์ขาวองค์ดำพญางูจงอาง
ที่สำนักสงฆ์บ้านเขากลมตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อม
หลังมีการบอกปากต่อปากว่าใครอยากมีโชคก็ให้มากราบไหว้
ก็ขอให้โชคดีมีเงินใช้กันทุกท่านในวันพรุ่งนี้นะครับ